พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ไปเล่นน้ำสงกราน ผมไม่ได้เล่นน้ำมาห้าสิบปีแล้วอะ โอ้โห

เล่นล่าสุดคือตอนอายุสิบห้าไปดูบรรยากาศค่ะ
ต่ำๆนะครับขอต่ำๆนิดนึง ต่ำๆหน่อยครับอย่าสูงอย่าสูงเดี๋ยวโดนหน้า นี่นี่ นายกสู้แล้ว ระวัง
มาเก็บจุดต่อไป
นี่ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะคะ โอ้เซอร์ไพรส์ครับ

ไม่คิดว่าลุงตู่หรือว่าพลเอกประยุทธ์
ท่านนายกจะมาเล่นสงกรานต์แบบนี้แล้วคือเป็นกันเองมากนะ

ฉีดน้ำนะคะใช้ปืนฉีดน้ำยิงใส่นายก
บรรยากาศที่ถนนเข้าสารค่ะใช้คำว่าแตกตื่นได้เลยไหมคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ
คือไปโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าไม่ได้บอกใครเลยถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์
ไพรส์สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ
ก็ส่งเสียงกรี๊ดทักทายกันพลเอกประยุทธ์หน้าตาแจ่มใสอารมณ์ดีค่ะ
ก็คือความเป็นมาของพลเอกประยุทธ์มาให้เซ็นลายเซ็นด้วยนะคะ
แต่เซ็นแบบเปียกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ทีนี้ค่ะก็ถูกฉีดน้ำแล้วก็มีการแบบทักทายกันแบบเป็นกันเองแบบนี้นะคะ
พลเอกประยุทธ์ก็ฉีดกลับเหมือนกันนะคะเพราะว่าท่านก็มีปืนฉีดน้ำ
ท่านบอกว่าไม่ได้เล่นน้ำสงกรานมาห้าสิบปีคุณผู้ชม
ตั้งแต่ตอนอายุสิบห้าคือเล่นครั้งสุดท้ายอะ ครับ
แล้วก็ดีใจที่นักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลความปลอดภัยไม่ให้แออัดค่ะ
ก่อน นะครับอ่ารบกวนถอยหลังครับพี่น้องประชาชนถอยหลังไปก่อนครับถอยหลังมาไปก่อนครับถอยหลังไปนิดนึงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับ ท่านนายก สนุกไหมคะสนุกไหมคะนายก โอ้โหนักข่าวโหเลย ใช่ค่ะไหน ไม่ได้มาสิบปี
ไหนก็เป็นคนการเมืองเราไปดูคุณเศรษฐาทวีสินนิดนึง
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทยนะคะ
ช่วงสงกรานทำอะไรนี่
หัวหินกับปรานบุรี

เล่นฟุตบอลที่ชายหาดหัวหินท่านชอบเล่นฟุตบอล
คุณเศรษฐาชอบเล่นฟุตบอลนะคะยามว่างก็จะเล่นฟุตบอลบ่อย
อายุหกสิบเอ็ดแล้วค่ะแต่ลีลาเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
คล่องแคล่วมากนะคะดูบรรยากาศนิดนึง